กลับมาในช่วงนี้นะครับพูดคุยถึงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้กับรอบรองชนะเลิศ
นัดแรกกันดีกว่าโอ้โหแฟนบอลชาวไทยติดตามรอคอยแน่นอนสำหรับในค่ำคืนนี้
โอ้โหคุยกับเหล่าบรรดา ต่างนานาบอกว่าโอ้โหเกมนี้ก็ไม่ง่ายนะ
แต่ก็เชื่อมั่นว่าทีมน่าจะกลุ่มความได้เปรียบก่อน
บรรดาแฟนหงเนี่ยเขาบอกว่าฝันถึงรอบชิงชนะเลิศแล้ว
นี่ผมคุยเมื่อกี้นะก่อนเข้ารายการมีคน
นี่ถ้าผมเชิญเข้ามาได้นี่ผมจะเชิญเข้ามาพูดตอนท้ายรายการนะ

โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าการเจอกันเนี่ยนะ

คอปเองก็บอกว่า ซาลาเอ้ยลืมไปก่อนว่าเคยเป็นเพื่อนกันตอนนี้ต้องเป็นศัตรูกันแล้ว
ขณะที่เด็กเก่าของโรม่าเองก็บอกเลยนะว่าเดี๋ยวเจอซาร่าจะเตะให้กิ้งเลย

ขณะที่แนวรุกก็ฝากความหวังไว้ที่อย่างที่บอกนะครับสามประสานก็มี
แนวรุกเนี่ยก็มีจังกิสอุนไดนะครับแล้วก็มีเดียโก้แปรติ
แล้วก็ตัวสำคัญก็คือเอดินเชโกเป็นตัวจบสกอร์ที่มีความอันตรายเป็นอย่างมาก
กลางก็จะมีเนียงโกลันนะครับขณะที่แนวรับก็ต้องรอเช็คความฟิตของอเล็กซานดราโคลลอฟ
การเจอกันครับห้าเกมหลัง ในทั่วยุโรปนะครับ
พฤษภาคม สองพันสอง ลิเวอร์พูลชนะโรม่าไป สองศูนย์ วันที่ไม่จำเป็นแล้วกันเอาเรื่องผลการแข่งขันนะครับ
ปีสองพันหนึ่งโรมาเสมอศูนย์ศูนย์อันนี้เป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งนัดก็เป็นลิเวอร์พูลเนี่ยชนะแพ้โรม่าไปศูนย์
เกมนี้สำคัญคุณวรปัตรในศึกยูฟ่าครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
เพราะว่าในวันที่ลิเวอร์พูลแพ้คาบ้านให้กับโรมาครั้งนั้นเนี่ยดีฟรานเชสโกโค้ชคนปัจจุบันเนี่ย
ก็เคยเป็นอดีตนักเตะของโรมาที่อยู่ในทีมชุดนั้นที่เคยชนะ
ลิเวอร์พูลคาที่คาถิ่นแต่ว่าตอนนั้นดิฟานเชสโก้เป็นตัวสำรองไม่ได้ลง
อ่านะครับก็เป็นผลงานย้อนแต่ปัจจุบันถึงอดีตที่เจอกันทั้งหมดห้านัดนะ
ก็เป็นลิเวอร์พูลชนะสองเสมอสองแล้วก็โรมาชนะไปหนึ่งครั้งนะครับ
ก็เพิ่งมาอยู่กับลิเวอร์พูลปีแรกแต่ว่าเล่น สี่สิบแปด นัดทุกรายการนะครับทำไป สี่สิบสอง ลูกแล้ว
ซึ่งต่างจากสองซีซั่นที่เล่นให้กับทีมหมาป่าโรมาซาร่าได้ทำไป ยี่สิบเจ็ด ประตูในลีกเท่านั้น
เคยมีประสบการณ์ในการยิงเลี้ยวภูมานะว่าอย่างนั้นนะครับ
ส่วนแกรี่เนวิลทำไมต้องพูดถึงแกรี่เนวิล เด็กผี
แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากผันตัวมาเป็นแบบว่าอยู่กับสื่อนะ
เพราะว่าเนวิวบอกว่าเลี้ยวภูเนี่ยจะเปิดบ้านเอาชนะโรมา
แต่ว่าโรมาจะเปิดบ้านน็อกลิเวอร์พูลในเกมนัดที่สองเขาว่าอย่างนี้เลย
ทำนายแบบนี้เลยโอ้โหแล้วก็นี่แหละครับบอกถึงสกอร์ด้วยนะ
เชื่อว่าเขาเนี่ยเลี้ยวภูเนี่ยนะเขาเชื่อเลี้ยวภูว่าจะชนะในเกมค่ำคืนนี้สองต่อหนึ่ง
น็อกเลี้ยวภูได้ในนัดที่สองที่กรุงโรม

แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันสำหรับผลสกอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าและมองถึงเกมต่อไปนะครับ ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีสีสันเรื่องนี้มาให้ได้ติดตามด้วยเพราะว่าลิเวอร์พูลลงแข่งขันในศึกรายการนี้เนี่ยโอ้โหสีสันมันเยอะมากหลังเกม

เดี๋ยวดูว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ